การประกาศนะว่าถ้าเกิดว่าทางด้านของก้าวไกล

ก็จะยอมถอยให้เพื่อไทยนั้นมาเป็น

แต่ว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มมวลชนจะนัดหมายรวมตัวกันคาร์มอบ
นี่แล้วก็จะไปยื่นหนังสือให้สวนะฮะเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยจะเริ่มแล้ว
นะฮะสำหรับกิจกรรมในวันนี้โดยในอานนท์นำพาครับ
ทนายความศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนและแก่นำกลุ่มราศดร
โพสต์เฟซบุ๊คประกาศบอกว่าวันนี้เติมน้ำมันรถให้พร้อมเราจะคาม็อบ
เอาใบลาออกไปยื่นให้สวถึงที่เมื่อไม่ทำหน้าที่ก็ออกไป
นัดเจอกันบ่ายโมงที่อนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินครับ
มอเตอร์ไซค์รบกวนนำทงมาด้วยรถยนต์พร้อมป้ายตามสะดวก
เส้นทางราชดำเนินกองบัญชาการกองทัพบกกองทัพเรือ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจบที่หอศิลป์กรุงเทพมหานคร
นี่ฮะตามเส้นทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
เครื่องขยายเสียงเจ็ดตัวรถเครื่องเสียง
คนที่จะขับรถเครื่องเสียงสองคันแล้วก็ยานพานะอีกประมาณ
สักสี่ร้อยคันได้เพราะว่านัดกันเป็นรถจักรยานยนต์เป็น
คาร์มอบแบบนี้ไปนะครับผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศมา
ล่าสุดไปตรวจสอบเมื่อสักครู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ฮะก็ ตอนนี้การจราจรก็ยังคงสัญจรได้ตามปกตินะฮะแต่ว่า
เริ่มมีมวลชนมาบ้างแล้วนะมาเนี่ยมาชูป้ายมาจับจองพื้น
ที่รอกันอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีรถสายตรวจของตำรวจ
สนชนะสงครามคอยดูแลเรื่องของความเรียบร้อยความปลอดภัย
ตามจุดต่างๆรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะก็ขอให้ทุกอย่าง
มันราบรื่นอย่ามีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
อันนี้ก็เป็นความขึ้นไหวทางการเมืองล่าสุดนะครับ
ถนนทุกสายร้อนระอุสู่ทำเนียบแล้วก็เราต้องจับตาวัน
ที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะมีโหวตนายกรอบสองว่าจะเป็น
ยังไงเพราะว่านิดาโพก็ออกมาประมาณว่าคนไทยเนี่ยยัง
คงหนุนคุณพิธาให้ได้เป็นนายกนะคะยังไงก็ต้องจับตา